ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง

แสกหน้า
คุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการชูวิทย์ตีแสกหน้านะคะ

ผมรู้คุณกำลังจะพูดถึงเสื้อ

เพราะว่าคุณผู้ชมส่งมาถามว่าอยากได้กันเยอะ
บางคนบอกเลยว่าขอเถอะค่ะสามีชอบมาก
บอกอย่างนี้เพราะฉะนั้นใครอยากได้เสื้อแบบนี้นะคะ

แสดงความคิดเห็นในประเด็นข่าวรายวัน

แล้วก็ติดแฮชแท็กเบอร์โทรศัพท์มาด้วย

ใครมีอยู่แล้วก็ส่งเข้ามาติดแฮชแท็กตามนี้
แล้วก็พิมพ์คำว่าไทยรัฐภาษาอังกฤษแบบนี้ค่ะ
จากนั้นก็พิมพ์คุยกับเราส่งประเด็นข่าวมา

แจกเสื้อเนี่ยนะคะทุกวันวันละสามรางวัล
ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม
โอเคคุณมิ้นนี่ยุคอะไร
นี่ยุคอะไรนี่เป็นยุคทหารใช่ไหม
ยุคคอสชเหรอคะอืมจะยุคก็ยุคทหาร
อ่า อืม มีสี
ยุคคนมีสีใช่ไหม ใช่
แล้วทำไมคดีช่วงนี้ก็มีแต่คดีคนมีสี
คนมีสีนี่หมายถึงใครครับท่านผู้ชมครับ
ก็สีกากีบ้างสีเขียวบ้างใช่ไหมคะ
กากีใช่ไหมสีเขียวใช่ไหม

ระยะหลังนี่ ก็รู้สึกคนมีสีนี่จะมีคดีเยอะนะครับ
หรือเพราะว่าเป็นการแสดงให้เห็นถึงความจริงจังในการทำงานป่ะคะ
คือเวลาเข้าไปในสถานที่เนี่ย
ถ้าเป็นช่วงเวลาสมัยก่อนนี่คงจะต้องมี
หมายค้นไหม ต้องมีสิเป็นกฎหมายนี่ใช่ไหม
คุณชุวิตเคยบอ กว่าถ้าจะไปไหนต้องมีหมายค้นเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องมีได้ไหมอ้างกฎหมายความมั่นคง

เข้าไปก็อ้างกฎหมายความมั่นคง
คือถ้าเป็นคนมีสีเนี่ย
จะเข้าไปในสถานที่ต่างเนี่ย

กลัวสิคะ เอาพูดไม่งั้นเขาจะใส่ชุดลายพราง
จำไม่ได้เหรอไอ้คดีที่กระบี่นั้นก็ใส่ชุดลายพรางใช่ไหม
ทำไมมันต้องไปใส่คือจริงก็ไม่ใช่ทหาร
แล้วมีจริงมีทหารไหม
คือบางครั้งก็มีใช่ไหม อันนี้หมายถึงว่าทหารนอกรีดบาง

มีครับยังเป็นทหารยังรับราชการอยู่ก็มี
ทีนี้ที่วันนี้รายการเราพูดเนี่ยท่านผู้ชมครับ
วันนี้วันศุกร์ผมพูดเนี่ยภาพรวม
ผมไม่ได้ไปบอกถึงโอ้โห
สถาบันทหารไม่ใช่ ทหารที่นอกแถวครับ
ทหารที่ไม่ถูกต้องก็อย่างที่พบตรจากทิพย์ก็ว่า
ไม่ว่าจะใครทำผิดกฎหมาย ก็ต้องว่ากันตามกฎหมาย
อันนี้ก็รู้สึกว่าระยะหลังนั้น
เดี๋ยวผมจะมาบรรยายให้ทีละเรื่องละเรื่องว่า

ถึงมีคดีเกี่ยวข้องกับคนมีสี
เยอะเหลือเกินใช่ไหมคะ เยอะนะฮะ
ทำไมคนมีสีเนี่ยคนไทยก็กลัวนะครับ

ก็เขามีอาวุธป่ะคะคุณชูวิทย์
อันนี้ก็มีนอกจากอาวุธแล้วยังอย่างที่บอกแล้วเข้าไปได้เลยไหม

มีกฎหมายในมือ
คืออย่างที่บอกว่าในฐานะประชาชนเอง
ก็ไม่มีใครแน่ใจหรือจะตรวจสอบได้ว่า
อันนี้ทหารนอกรีดไม่นอกรีดทหารจริงไม่จริง
กล้าไหมหมายความว่ากล้าไหมหมายความในมุมประชาชน

กล้าไหมที่จะไปแจ้งความหรือจะไปเอาเรื่องเอาราว

ก็ไม่ค่อยกล้างนะครับ
อย่างท่านพบตลหรือพบทบอาจจะบอกนะครับ
บอกว่าดำเนินคดีตามกฎหมาย

เขาบอกอะไรมาเราก็ต้องทำ ตาม ทีนี้มันก็มีเรื่องล่ะครับ
วันนี้ก็มีเรื่องของที่
พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพาน
ผู้การโจ๊กล่ะครับผู้การหนึ่งเก้าหนึ่ง

ปฏิบัติการพิเศษอะไรล่ะ ผู้การโจ๊กก็ไปจับ มีทั้งครบนะ
ตำรวจทหารทหารนี่ไปถึงยศพลตรี พลตรีเลยนะคะ
เป็นในพลนะครับ ประชาชนคนธรรมดา รวมสิบคนนะครับ
ก็อ้างแล้วครับคือไอ้อย่างนี้ลักษณะคดีอย่างนี้
คุณมิ้นครับมันจะเป็นลักษณะของคนที่มีคนบอกไว้ก่อนแล้วไอ้
นี่มันเดี๋ยวนี้คนจีนเข้ามาค้าขายในประเทศไทยเนี่ย
จำนวนมากครับท่านผู้ชมครับจะไปตั้งโรงงานบ้างละ
ผลิตนู่นผลิตนี่หรือไปไม่ต้องไม่ไกลครับตรงห้วยขวางเนี่ย
คนจีนเยอะครับเป็นเยาวราชสองซะแล้วนะครับ
คนจีนต่างเหล่านี้เข้ามาก็มีบางส่วนอาจจะมาปลอม
แปลงเอกสาร ทำตัวเป็นคนไทย คืออยู่ไปนานๆเนี่ย อื ม
คนก็พูดภาษาไทยได้ แล้วหน้าตาเราจริงๆคนไทยก็เชื้อสายจีน

อยู่ไปนานก็พูดกันไปมาก็เหมือนกับคนไทยไปโดยปริยาย
แต่ว่าอาจจะไม่มีบัตรประชาชน อ่า ไม่ได้ใช้สัญชาติไทย
อาจจะใช้ลักษณะของเป็นคนต่างด้าวมีวีซ่าอยู่ไปแล้วก็ออกไปนะครับ
สองเดือนสามเดือนออกไปต่ออายุวีซ่าทีนึง
ทีนี้มีคนชี้เป้าล่ะครับบอกไอ้สองคนนี้
ท่าทางจะไม่มีบัตรประชาชนหรือปลอมบัตรประชาชนนะครับ
ก็มีการรวมตัวกันล่ะครับของบรรดาทหารตำรวจนอกแถวนะครับ
ร่วมสิบคน นอกแถวครับก็นอกแถวสิครับ ย้ำว่านอกแถวเหรอคะ
มันจะไปในแถวได้ไงต้องนอกแถวครับก็เข้าไป จับ
สองคนนี้คนจีน อ่าสองคนนี้คนจีนนะ อืมเป็นคนจีน
คนจีนก็บอกว่าเฮ้ย บุกเข้าไปในบริษัทเขา นะ อืม
บริษัทเขาทำอะไรครับบริษัทเขาก็ทำพวกเกี่ยวกับท่องเที่ยว
เกี่ยวกับการบิน เกี่ยวกับการบินอะไรเนี่ยก็มีแล้วครับ
คนจีนที่มาทำธุรกิจแบบนี้ก็บุกเข้าไป ถือโอกาสเวลาที่เข้าไปเนี่ย
ก็เข้าไปบอกเอ๊ะ บัตรประชาชนมีไหม ได้ข่าวว่าเนี่ยมีบัตรประชาชน
แล้วก็ปลอมทะเบียนราช นะ เดี๋ยวไปพบนายหน่อย ถามว่ามี เอ่อ อืม
หมายค้นไหม ไม่มีเพราะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคง
จะพูดอะไรออกเนอะพอโดนแบบนี้ เดี๋ยวไปพบกับนายหน่อย นายไหน
อยู่กอรมน เออนะไปไป เอาตัวไป อ๋อบอกว่าอยู่กับอรมนด้วย
แต่ละคนที่มาเนี่ยสิบคนถูกไหม มาถึงก็ใส่ชุดลายพลาง สิบคน
ตำรวจมั่งทหารมั่ง ใส่ครึ่งท่อนแล้วครับ ลักษณะอย่างเงี้ย
ประชาชนทั่วไปเนี่ยกล้าไหมเอาอย่างนี้เอาไม่ว่าต้องคนต่างบ้าน
ต่างเมืองคนจีนที่มาอยู่ในเมืองไทยทำธุรกิจหัวหดอะสิครับ
อืม หัวหดนะครับเพราะในยุคนี้เนี่ย ก็ผมบอกแต่ต้นรายการแล้ว
คุณมิ้นก็ยุคทหารนะครับดังนั้นวิธีการเนี่ยของคนพวกนี้
มันไม่ใช่ที่ตำรวจหรือว่ารัฐบาลจะต้องโอ้โห ดูนะ เพราะเรื่องนี้มันเรื่องที่ประชาชนเขาก็กลัวด้วย
เขาจะกล้าไปแจ้งความไหมเนี่ยอาจจะมีคดีเยอะกว่านี้หรือเปล่าคุณมิ้น
ที่แจ้งแล้วเงียบ เออหรือว่าไม่กล้าแจ้ง ไม่กล้าแจ้ง ก็เป็นไปได้คือ
มีเรื่องแล้วก็กลัวไง พออำนาจในการบังคับใช้กฎหมายอยู่ที่ใครเนี่ย
เราจะหืออือมากก็ใช่ที่ อ่าละทีนี้มาดูซิว่าเขาทำกันยังไง
เขาบุกไปสิบคนบุกเข้าไปในบริษัทนะบอกว่าเฮ้ยไปพบนายหน่อยไอ้นี่มัน
ได้ข่าวว่าปลอมบัตรประชาชนมาเอาแล้วไงเข้าเรื่องเลยแล้วไหม
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถมาแล้วก็พาไปแถวไหนอะ แถวดอนเมือง ดอนเมือง
นะไปพบนายก็ได้พบจริงๆอะนายก็ระดับยศพลตรีซะด้วย แต่ไปพบในโรงแรมนะ
ไม่ได้ไปกอรมน เออไม่ได้พบแน่นอนนะไม่ได้พบในในในกรมนอะไรหรอก
นะฮะขึ้นรถไปก็หมายเหม๋ยก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีอ้างคดีความมั่นคง
คือรู้เนี่ยนะไหม ใช้เป็นประโยชน์นะ พวกนอกรีดเนี่ย
คือไม่ใช่ไม่รู้นะรู้มีทั้งตำรวจด้วยยศก็ไม่ใช่เบาพันตำรวจโท นะฮะ
ส่วนที่มาเนี่ยก็ระดับทหารแหละค่ะนะทีนี้ถ้าผมพูดอย่างนั้น
เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังในครั้งคราวถัดไปเพราะว่าผมถูกเรื่องนี้ผมรู้ดี
คุณมิ้นนะเสนู่นเสนี่อ้างกันสารพัดแล้วครับนะครับ
ก็อย่างที่คนบางคนบอกเนี่ย เสสารพัดเสเฝ้าผับเฝ้าเทคนะ
ไปไหนก็ไม่เกินรังสิตแล้วก็อ้างแล้วครับใช้คำว่าอ้างนะครับ
อันนี้หมายถึงว่าอ้างตัวเป็นเสทั้งที่ไปจริงเขาไม่ใช่
อืม อ้างตัวเป็นเสทำเป็นให้เขากลัวไงก็ผมบอกเลยคนมีสี
คุณมิ้นคุณกลัวไหมล่ะ กลัวเราก็ไม่อยากมีปัญหาหรอก
จริงใครจะอยากมีปัญหากับเจ้าหน้าที่รัฐ เอาล่ะครับทีนี้คดีเนี้ย
ที่ผู้การโจ๊กเนี่ยเขาจับมาเนี่ยเขาจับมาได้ยกแก๊งเหรอครับ
ขาดไปสองคนเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังต่อ คุณผู้ชมพักกันครู่หนึ่งก่อนนะคะ
ตอนนี้เรื่องตอนนี้เจอเจอนายที่ดอนเมืองแล้วนะที่โรงแรม

ชูวิทย์ตีแสกหน้า

ต่อเนื่องนะคะสำหรับกรณีของทหาร นอกแถวครับ
มีการไปควบคุมตัวนักธุรกิจ ชาวจีนสองคนที่บริษัทของเขาเองเลยอ่า อ่า
อ้างเป็นความมั่นคงไม่มีหมายค้นพาตัวขึ้นรถไปเจอนาย ครับ
ไปเจอนายแถวดอนเมืองเป็นโรงเรียน
ไปโรงเรียน แต่โรงเรียนที่ดอนเมืองไปพบนายหน่อยสิ
นายก็โผล่ออกมาพูดบอกเอ้าได้กล่าวว่าเอ้ยเองปลอมบัตรประชาชนเหรอ
ใช้ทะเบียนราชปลอมเหรออย่างนี้ต้องเคลียร์กันหน่อย
เอาไปยี่สิบล้าน ฮะ
คือคุณเข้าใจไหมเวลาคุยกับคนมีสีเนี่ย
เขาคุยกับนักธุรกิจเนี่ยเขาต้องกดอืม
อยากทำธุรกิจต่อไหมยังไงเนี่ย
นี่พลตรีใช่ไหมคะนี่ยศพลตรีเนี่ยฮะ ใช่ก็อย่างเงี้ย
เคลียร์มาเลยยี่สิบล้านเดี๋ยวต้องไปให้ผู้ใหญ่ต่อนะเว้ย
โอ้ โห อาจจะเป็น ลักษณะแบบนี้
กล่าวอ้าง ถูกไหมเอาไม่งั้นคนก็จะกลัวเหรอถูกไหม
ไอ้นี่มันก็ต่อรองแล้ว นะมันเป็นนักธุรกิจนะครับ นักธุรกิจอะเนาะ
ต่อรองแม้กระทั่งตอนโดนจับ ต่อรองสองล้านได้ไหม
คือคุณมิ้นครับท่านผู้ชมครับไอ้ประเทศจีนเนี่ยเขาจับตัวกันเยอะนะครับ
ต้องบอกให้ทราบเสียก่อนคนรวยเนี่ยขนาดเป็นเจ้าของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์
ร่ำรวยเนี่ยมักจะถูกจับตัวไปเรียกค่าไถ่ แบบนี้ แหละครับ แบบนี้ใช่ ไหมคะ
เพราะว่ารวยใช่ไหม เพราะว่ามีสตางค์ญาติพี่น้องก็กลัวฮะส่งเงินให้นะครับ
ทีนี้เรามาดูต่อนะฮะก็ต่อรองกันยี่สิบล้านเหลือสองล้าน
ล้านก็สองล้านก็โอนเงินกันมาไปจ่ายเงินกันล้านหนึ่ง นะจ่ายเงินกันที่ข้างปั๊มนะ อืม
และก็อีกล้านหนึ่งเนี่ย โอนเงินให้ มันช่างฉลาดนะอืมโอนเข้าบัญชี
โอนเข้าบัญชีด้วยนะได้เป็นหลักฐานแสดงว่าชัดเจนเลย
ขั้นแรกเนี่ยเหมือนเหมือนกับมีคนชี้เป้านะครับ
เขาเรียกว่ากึ่งผ่านกึ่งไม่ผ่านคำความหมายของผมจะอธิบายได้ดังนี้ครับ
ถ้าไม่มีข้อมูลเนี่ยมันไปทำได้ยังไง
ใช่คือบางทีถ้าจะแค่ลักไก่เอาเนี่ยมันโอกาสที่จะไม่ถูกก็เยอะนะ
และไอ้คนที่ไปชุดที่ไปเนี่ยมันก็ของจริงด้วยของจริงก็คืออะไร มียศ
มียศจริงเป็นตำรวจจริงเป็นทหารจริง
มีเครื่องแบบเวลาไปก็มีเครื่องแบบไป
ทีนี้ปรากฏว่าท้ายสุดเนี่ยก็ตำรวจก็ไปจับตัวมาแล้วครับ
โดยใช้ตำรวจที่คือเรื่องเกิดที่สอนอโฆคราม
แต่ว่าใช้ตำรวจสืบเนี่ย ชุดตำรวจที่ไปช่วยจับกลุ่มเนี่ย
ก็อาจจะมีทั้งตำรวจท่องเที่ยวตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่ง
และก็มีที่สอนอห้วยขวางด้วย

เพราะอะไรครับเพราะอะไรเขาไปถึงไปใช้ห้วยขวาง
ก็เพราะผู้การโจ๊ก พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานเนี่ยก็
คงจะสนิท กับทางตำรวจห้วยขวางเป็นลูกน้องกงลูกน้องเก่า

อ่าไปช่วยหน่อยนะครับเพราะว่าจะใช้ก็ต้องใช้คนรู้มือนะครับ
เอาล่ะเที่ยวนี้ก็ปรากฏว่าตำรวจเขาตามจับตัวมาได้แปดคน

จากทั้งหมดสิบก็หนีไปอีกสองยังติดตามจับกลุ่มอยู่นะครับพบตรก็ตบโต๊ะผางแล้วครับ
บอกว่าอย่างนี้ไม่ได้นะจะต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย
คำถามของผมเนี่ยที่จะถามท่านผู้ชมว่า
ก็ถ้าเกิดเป็นประชาชนคนธรรมดาถ้าไม่กล้าไปแจ้งเนี่ย
ถามว่าจ่ายเงินเข้าไปล้านสองล้านเนี่ยแล้วเงียบไหม
เงียบครับเพราะอะไรเพราะไม่กล้า

ถูกไหมครับเรื่องจริงไม่จริง
อันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจริงไม่จริงว่าตำรวจทหาร
แต่ปรากฏว่าเรื่องนี้มันดันเป็นเรื่องจริง

นะครับก็แปดคนก็มาดำเนินคดีปรากฏว่าวันนี้นะครับ

เรามาดูข้อหาว่าข้อหาตำรวจตั้งเนี่ย

ขู่มาเพื่อให้ได้ซึ่งทรัพย์ก็พูดง่าย

ไม่ปล่อยตัวนะเอาถูกไหม

พอดีเดือดร้อนได้ไหม ไม่ได้มั้ง

การกันโชคคือการขู่เข็น

เพื่อขู่จอดชีวิต

หรือว่าเสรีภาพนะครับ
กรณีนี้ก็คือตำรวจเขาก็ตั้งข้อหา

เท่าที่ผมมีประสบการณ์นะ
ส่วนมากตำรวจเขาตั้งเยอะไว้ก่อน

คุณชุวิตเคยพูดว่าจะตั้งเยอะไว้ก่อน

แต่กรณีนี้ก็น่าสงสัยเหมือนกันครับ
ว่าทำไมเขาตั้งข้อหาเฉพาะกันโชคทรัพย์ อย่าง

เมื่อกี้ท่านผู้ชมก็เข้าใจเหตุการณ์ที่ผมเล่าให้ฟังแล้วนะ

ตัวมาแล้วถามว่าใช้บัตรประชาชนปลอมหรือเปล่า

บัตรประชาชนปลอมเนี่ยเอามายี่สิบล้าน
ก็อย่างที่ผมบอกแล้วครับก็คงไม่พูด

พูดต้องขู่เข็นนะครับ
ทีนี้ตอนเข้าไปก็ตั้งข้อหาบุกลุกคุณ
คุณนิวว่าข้อหาบุกลุกเข้าไปตอนกลางวันเนี่ย

ถ้าบุกลุกยามวิการก็หนักขึ้นมาหน่อย

ข้อหาบุกลุกกับข้อหาการโชคทรัพย์
ทั้งที่จริงแล้วเนี่ยข้อหานี้เนี่ย

หนักครับหนักตรงไหนครับ

เข้าข้อหาเรียกค่าไทยครับ

ใช่ครับเพราะโทษการโชคเนี่ยห้าปี

ถ้าตำรวจจะตั้งก็ต้องตั้งข้อหานักแล้วครับเพราะเรียกค่าไถ่เพราะจะเอาตัวเข้ามา
ขึ้นรถมีคนประกบซ้ายประกบขวา

แอบอ้างใส่ชุดเครื่องแบบไปเอาตัวเข้ามา

เพราะว่าไม่ได้มีหน้าที่อะไรเกี่ยวข้องจริง

ขู่กันโชคโดนไปแล้วนะครับ

กรณีแบบนี้ผมถึงบอกว่ามันเป็นกรณีสำคัญ
ท่านผู้ชมครับเพราะว่าเป็นตำรวจเป็นทหารเป็นคนมีสี
ทำผิดทำไมครับ สองเท่าครับโดนสองเด้งฮะก็คือถ้าคนธรรมดา
ทำแบบนี้เรียงข้อหากระทงแล้วโอ้โห รับประกันได้ตำรวจตั้งมา
เป็นลูกละนาดเลยครับอย่างนี้โดนไหมกันโชคทรัพย์โดน
เรียกค่าไทยโดนไหมเพราะว่าประสงค์กับชีวิตเอาตัวเข้ามาเนี่ยเขาไม่ได้เต็มใจมา
ก็ต้องโดนอีกว่ากักขังหน่วงเหนียวเพราะไปเอาตัวเข้าไปไปถึงโรงเรียน
มีคนประกบซ้ายขวา พาเขาไป อย่างนี้ไม่ไม่ไม่ไม่โดน นั่งข้าง
ถูกไหมครับมันเป็นบริษัทเขาอาจจะอ้างได้ว่าบริษัทผมก็เดินเข้าไปหา
นะครับก็ไม่ได้มีเป็นในบ้านหรือไม่ได้เข้าไปในยามพิการ
และเข้าไปกี่คนคุณนิวคุณมิ้นเข้าไปกี่คนที่
นั่นน่ะสิครับเข้าไปเป็นสิบคน
ผมถามว่ากรณีอย่างนี้มันหนักหนาสาหัสนะครับ
เป็นตำรวจทหารก็ต้องถามล่ะครับว่าคุณมีหน้าที่เหรอ
ไม่งั้นตำรวจทหารก็อ้างได้หมดนะฮะ

ทหารที่ไหนล่ะทหารเฝ้าปืนใหญ่ที่กระทรวงกลาโหมเนี่ย
อ้างได้ไหมล่ะว่าจะทำหน้าที่ความมั่นคง
เพราะฉะนั้นการแอบอ้างอันนี้ผมว่า
สำหรับทหารสำหรับคนมีสีในปัจจุบันนี้
โทษหนักครับต้องโทษหนักครับ
เพราะถือว่าเป็นยุคที่คณะคอสชเนี่ย
ควบคุมอำนาจการบริหารรัฐบาล

แอบอ้างสองเอาตัวเข้ามา
ครับจับตัวเข้ามาขึ้นรถนะครับพาไปท่านผู้ชมครับ
ลักษณะอย่างนี้เข้ากรณีเรียกค่าไทยเรียกค่าไทยไหมล่ะ
เรียก ต้องเรียกค่าไถ่สิครับเพราะว่าผมเอาเข้ามาแล้วผมบอกคุณ
ยี่สิบล้าน ไปนะยี่สิบล้านนะไม่จ่ายมาโทรบอกญาติ
ไอ้ทางนี้มันก็โทรบอกญาติให้โอนให้เอาเงินมาหน่อยหนึ่งล้าน
อ่าแล้วเดี๋ยวก็โอนให้อีกหนึ่งล้าน แล้วโดยปกติพฤติกรรมของตำรวจถ้าจับเนี่ย อ่า
คุณมิ้นว่าตั้งเยอะไหมมันต้องยั่งเยอะไว้ก่อนแล้วครับ
ไปแก้ตัวเอาเพราะเขาตำรวจเขาชอบทำอย่างนี้อยู่แล้ว อืม
ตั้งข้อหาเยอะไว้ก่อนแล้วคุณก็ไปสู้เอา ถูกไหมครับ
นี่คือต้นทานกระบวนการไปถึงอายการอายการก็จะกรองอีกถูกไหม
ว่าเอ่ยข้อหานั้นข้อหานี้นะครับแล้วก็ไปถึงศาลที่จะตัดสิน
ดังนั้น ความคิดของผมเนี่ยผมเห็นแน่นอนว่ากรณีแบบนี้
กันโชคทรัพย์กับบุกลุกสองข้อหาไม่ได้ ไม่ได้ครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงด้วย
เกี่ยวกับการแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ทางความมั่นคง
ใช้อำนาจโดยมิชอบ ใช้อำนาจโดยไม่ชอบหนึ่งห้าเจ็ดโอ้โหเยอะครับ
ถ้าเป็นถ้าเป็นข้าราชการคือเป็นทั้งตำรวจและทหารและยังอยู่ใน
รับราชการอยู่อย่างนี้โดนหนักครับ คือถ้าขนาดพนักงานสอบสวน
ซึ่งเป็นตำรวจเนี่ยยังไม่กล้าแจ้งข้อหาขนาดนี้แล้วโอ้โห
คือหมายความว่ายังไงคะ นั่นแหละสิครับผมก็ต้องฝากไปถามถึงเอ่อ
พลตำรวจตีสุรเชษฐ์หักพานว่าเอ๊ะมันไปตั้งข้อหาเนี่ย
มันโดนแค่ทำไมมันจิ๊บจ้อยจังถ้าทำถึงขนาดนี้ท่านผู้ชมครับ
แล้วยังไม่โดนกักขังหน่วงเหนียวล่ะเพราะโทษเนี่ยคุณมิ้นครับ
กันโชคมันห้าปีไอ้ข้อหาที่ผมบอกอะมันสิบถึงสิบห้าปี อื
ไหมล่ะครับโทษมันเบากว่าเยอะนะครับโทษมันเบากว่า
ตั้งข้อหาเบาไว้ก่อนแล้วโดยปกติอย่างที่ผมบอกฮะ
ถ้าตำรวจเจออย่างนี้ตำรวจก็ตั้งก่อหานักไว้ก่อน
แบบนี้เข้าอ้างยี่ด้วยไหมคุณชุวิต และยังลืมข้อหาอ้างยี่
ใช่ไหมมันสิบคนน่ะ สิบคนนะเพราะว่าอ้างยี่เนี่ย
ยี่มันแปลว่าอะไรรู้ไหมครับ นั่นน่ะสิครับ สอง
คุณมิ้นรู้นี่ทำไมอ้างมันแปลว่าแดงอ้างยี่คือพูดง่ายว่าในสมัยก่อนเนี่ย
ประมาณสงครามโลกครั้งที่สองมีความอดหยากก็จะมีแก๊งคนจีนแหละครับ
ที่รวมตัวกันนะปล้นทรงปล้นทรัพย์ทำตัวเป็นอ้างยี่
เขาเลยมีกฎหมายออกมาว่ากฎหมายอ้างยี่
รรวมตัวกันเกินสองคนไอ้พวกนี้ตั้งเป็นอ้างยี่
เพราะอะไรฮะเพราะว่าอ้างยี่พวกนี้มันรวมตัวกันจะไปป้นคน
และถ้าเกิดเกินห้าคนคุณมิ้นโดนอะไรครับ ซ่องโจ ร ซ่องโจร
ดังนั้นมันตามมาเป็นลูกละนาดอย่างที่ผมบอกแล้วครับ
สองข้อหานี้หนักมากนี่คะ ก็โดนครับห้าปี
ยังต่ำห้าปีครับ คือถ้า เกินเนี่ย แต่ก็ไม่มีแจ้ง
เกินสองคนตำรวจเขาสามารถตั้งได้มึงรวมตัวกัน
ซ่องสุมกันจะไปทำร้ายจะป้นทรัพย์จะไปทำไม่ดีไม่ชอบ
ข้อหาอ้างยี่และถ้ามากเกินห้าคนเป็นคณะบุคคล
โดน ตั้งข้อหาซ่องโจรครับดังนั้นเรียงกระทงแล้วเนี่ย
ได้เลยครับขู่กันโชคเรียกฆ่าไทยบุกลุกกักขังหน่วงเหนียว
อ้างยี่ซ่องโจรเห็นไหมครับนี่มันคือของแท้
ถ้าคุยกันตรงนี้ผมว่ารายการเราเนี่ยแหมของแท้เลย
ในยุคในสมัยนี้ที่คนมีสีเอาประโยชน์จากตำแหน่ง
เอาประโยชน์จากสี คุณมิ้นครับไปหากินอืม
ทางการเขาต้องระมัดระวังครับเพราะอย่างนี้มันทำให้เขาเสียหาย
ก็อย่างที่บอกแล้วครับก็อย่างที่บอกแล้วครับว่าถ้าเกิดทำอย่างนี้
ประชาชนเนี่ยเขาก็หวาดกลัวอยู่แล้วเขาก็ไม่รู้ ว่าเอ๊ะ
กล้าไหมเนี่ยกล้าจะไปแจ้งความไหม พนักงานสอบสวนยังไม่กล้าแจ้งข้อหาเลย
กล้าไปร้องเรียนไหมก็ไม่กล้าถูกไหมครับเพราะเห็นไม่กล้าเพราะอะไร
เพราะตัวเองอยู่ในสถานะของประชาชนอยู่สถานะประชาชนที่ระมัดระวัง
คุณจำเรื่องที่อำนาจเจริญได้ไหมเมื่อสักอาทิตย์เดียวอะ
ที่ไปเอาเอ๊เสร็จเอาปืนจ่อเลยอะไปจับมือไอ้ปูอะ
คัมภีร์พันอะไรพันจ่าอากาศพันจ่าอากาศเอก
ถูกไหมครับ จะให้จับมือปูไม่จับมือควักปืนจ่อเลย ใช่ค่ะ

อยู่ไหนคะรู้ว่ารู้ว่าถูกลงโทษไปแล้ว

ทางกรมพลาธิการ กรมกำลังพลฮะนะกพทอครับ กำลังพลทหารอากาศครับ

อันนี้พิจารณาแล้วเนื่องจากผู้ต้องหาคดีอาญาก็คือพันอากาศเอกในคนนี้ที่

ปืนจ่อปูนี่แหละนะเป็นคดีที่อยู่ในความสนใจของประชาชน

คนนี้นะพบไตรนะเป็นข้าราชการทหารย่อมมีจิตสำนึกในความเป็นทหาร
ต้องปฏิบัติตามธรรมเนียมทหารโดยเคร่งครัด
และเนื่องจากพันอากาศเอกพบไตรเนี่ยขาดจิตสำนึกในความเป็นทหาร
ไม่ประพฤติปฏิบัติตนตามธรรมเนียมทหารที่กำหนดไว้
จึงขอส่งตัวพันอากาศเอก พันจ่าอากาศเอกภพ ไตร ค่ะ
เข้ารับการฝึกเพื่อปลูกจิตสำนึกในความเป็นทหาร
และพัฒนาทักษะความมีวินัยทหารที่โรงเรียนทหารมหาดเล็กราชวรลบ
รักษาพระองค์วังทวีวัฒนาระหว่างแปดสิงหาถึงแปดพฤศจิกา
โอ้โหสามเดือนครับจึงมาจึงเรียนมาเพื่อพิจารณา
ไปปลูกฝังจิตสำนึกและฝึกระเบียบวินัยทหาร
นี่แหละครับนี่ก็คือสิ่งที่เด็ดมากครับ
เข้ารับการฝึกเพื่อปลูกจิตสำนึกในความเป็นทหาร
และพัฒนาทักษะความมีวินัยทหาร
นี่คือหัวใจครับเพราะทหารต้องอยู่กับวินัย

และต้องมีธรรมเนียมจะต้องปฏิบัติตัวอย่างทหาร
ไม่ใช่ไปปฏิบัติตัวไปเย่
ไม่จับมือปืนยิงจ่อ
หรือว่าจะไปซักถามใครให้
ประชาชนไม่มีไปคุยกับนายไม่เอาเงินมาสองล้าน อย่างนี้ได้เหรอครับในยุคสมัยนี้

ได้ครับเพราะว่าทางคอสชเขาคงไม่
ทำหรอกครับแล้วก็เขาก็ต้องปกป้องชื่อเสียงเขาเพราะใน

ตัวใครจะไปนอกลู่นอกทาง ดังนั้น ถือโอกาสเลยครับ คดีอื่น มีอีกครับ ถ้าเป็นคดีเกี่ยวกับการดำเนินคดีอาญา มีอีก

คนในเครื่องแบบอำนาจเขาก็มี
ประชาชนคนธรรมดาอย่างเราก็ทำได้แค่

ผู้บัญชาการต่างในการที่จะลงมาดูแล

ยังไม่จบใช่ไหมคุณชูวิทย์ ยังนะคุณผู้ ยังยังยัง

ชูวิทย์ตีแสกหน้า

เมื่อกี้เราพูดไปประมาณ สามถึงสี่ คดีแล้ว
ยังมีอีกคราวนี้เกิดขึ้นที่
ที่ไหน ที่ภาคใต้ ทางภาคใต้จังหวัดใช่

แล้วจู่ก็คือไปยิงใส่นักศึกษา

แล้วก็คือเขาบอกว่าเขาบอกว่า

เฉียวชนกับรถจักรยานยนต์ของนักศึกษา

แล้วก็เลยมีปากเสียงกันอะ

อยู่ก็ชักปืนขึ้นมาแล้วก็ยิงขู่ขึ้นฟ้าเลย

ไหวไหมก็ปรากฏว่าท่านแม่ทัพล่ะ
แม่ทัพภาคที่สี่เขาก็ตั้งข้อหาอะไรเคย
ข้อหา๑พยายามฆ่าโดยเจตนา

พกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ

ผมถึงบอกว่าการตั้งข้อหาของเจ้าหน้าที่
กับเจ้าหน้าที่ด้วยกันเนี่ย

ทำไมดำเนินคดีแบบรู้กัน

ในครั้งนี้เป็นการดำเนินการกับเจ้าหน้าที่ซึ่ง

มีตำแหน่งมีสีก็อย่างที่ชาวบ้านอย่างเราเรียกแล้วครับ
คนมีสีก็กลัวแล้วครับแล้วก็คดีที่เกี่ยวกับการอุ้ม
คดีที่เกี่ยวกับการลีดเรียกค่าไทย
มันก็แปลกนะท่านผู้ชมครับมันเกี่ยวกับคนมีสีล้วนล่ะ
เพราะมีอำนาจ คือคนไม่มีสีไม่กล้าทำไอ้
คนมีสีบางคนก็อยู่ในอำนาจหมายความว่ายังอยู่ในรับราชการอยู่
แต่คนมีสีก็มีเหมือนกันที่ออกแล้วแต่ยังแอบอ้าง
แอบอ้างนะครับใส่ชุดนี่อะไรสีนั้นสีนี้มันแปลกฮะ
แล้วก็พอมีชุดมีอะไรสีเนี่ยไปแขวนไว้ในรถ ด่านก็เกรงใจอีก
เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ยืนยันว่าถ้าเกิด
เกิดขึ้นกับผู้ที่มีสีอย่างชื่ออะไรนะ
เมื่อกี้ที่ผมพูดไปพันจ่าอากาศเอกพบไตรอะไรเนี่ย พบไตรนาคสุวรรณค่ะ
เข้าไปโรงเรียนอาคาเดมี่นี่เขาตั้งฉายาใหม่เลยครับ
เหรอได้ฉายาใหม่ด้วย จ่าปูครับก็ชอบปูพงศิษฐ์มากอะ
ถึงขนาดว่าไม่จับมือควักปืนเพราะฉะนั้นต้องไปฝึกวินัย
ฝึกธรรมเนียมฝึกวินัยความเป็นทหารว่าจริงแล้วเป็นทหารเนี่ย
จะต้องทำตัวอย่างไร ต้องโอ้โหเงียบสงบครับ
ท่าทีสุขุมครับนะครับลักษณะเป็นทหารมืออาชีพนะครับ
ไม่ใช่ทหารเฝ้าผับอะคือต้นสังกัดเองเขาก็ออกมาพูดนะคะ
ระดับผู้บัญชาการเนี่ยเขาก็ออกมาบอกเหมือนกันว่าเป็นทหาร
ถึงแม้ว่าจะไม่อยู่ในช่วงเวลาการรับราชการอาจจะเป็นช่วงวันลา
หรือว่าอยู่ในช่วงนอกราชการเองก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะพกพาอาวุธไปไหนต่อไหนก็ได้
แล้วก็ออกไปแสดงพฤติกรรมข่มขู่ประชาชนแบบนี้
นี่เราพูดเพราะเรารักทหารนะ คุณมิ้น คือจริงแล้วคือคือยิ่งฟังมันกลายเป็นว่า
ทั้งที่คนมีสีคนในเครื่องแบบทหารก็ดีตำรวจก็ดี

ต้องเป็นสิครับไม่เป็นแล้วเราจะพึ่งใครล่ะครับ
แต่ทำไมเราต้องรู้สึกหวาดกลัวคนเหล่านี้แทน
ก็คนมีสีก็คือในประเทศไทยก็เขากลัวคนมีสี

ผมว่าแต่อดีตจนผ่านมาจนกระทั่งณยุควันนี้
คนมีสีการกระทำแบบนี้
ต้องเบิ้ลต้องคูณสองต้องดำเนินคดีข้อหาต้องหนักต้องเยอะ

และต่อไปก็จะเกิดเหตุการณ์นี้อีก
เข้าไปไม่ต้องมีหมายจงหมายจับอะไร
แล้วก็ไม่ใช่เรื่องจริงเข้าไปก็มีคนชี้เป้าให้
แล้วก็ไปบอกว่าเนี่ยบัตรปลอมบัตรประชาชนทะเบียนราชปลอมหรือเปล่า

หรืออย่างนี้คนละเดินเดินไปเนี่ยมีคนใส่ชุดเครื่องแบบทหาร

มันอย่างนี้แล้วมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้นะ

เพราะฉะนั้นฝากไว้สำหรับหลายกรณีแล้วกัน
ในการที่จะลงโทษจับกลุ่มให้เข้มงวดแล้วก็ให้เป็นมาตรฐาน

เรื่องนี้ก็พูดทุกวันแหละครับจนกว่าจะได้ศพออกมา
ขับรถตกล่วงลงไปแล้วจนป่านนี้สิบห้าวันแล้วท่านผู้ชมครับ
วันแล้วที่อเมริกาเขาบอกเครื่องไม้เครื่องมือทันสมัย
นะครับคือรถที่ตกไปก็อยู่อยู่กลางน้ำ ยังค้างอยู่แบบนั้น
และเขาก็อ้างว่าอะไรเขาก็บอกว่าลม แรง ไหล เชี่ยว น้ำมันไหลเชี่ยวลม แรง
อากาศร้อนหิมะละลายเติมน้ำลงมาน้ำยิ่งแรงยิ่งเชี่ยวไม่ปลอดภัยลงไปไม่ได้
คือตอนนี้ไม่ใช่ว่านิ่งนอนใจนะตั้งแต่ที่เกิดเหตุมา
ภารกิจในการกู้ซากรถกู้ร่างของนักศึกษาไทยเนี่ย
เป็นภารกิจอันดับแรกของเธอเลยเธอว่าอย่างนี้
แต่คุณมิ้นครับเห็นไหมครับเนี่ย มันก็แรงจริงนะ
ถ้าถามว่ามันก็แรงจริงแต่สิบห้าวันมันก็นาน
เขาบอกเขาเข้าใจความรู้สึกของครอบครัวครับ
เขาเข้าใจความรู้สึกครอบครัวว่าผู้สูญเสียนะครับ
ในขณะเดียวกันเขาก็ต้องระมัดระวังถึงชีวิต
ของผู้ที่ลงไปปฏิบัติหน้าที่ด้วย นะครับ
อันนี้เป็นคำตอบล่าสุดนะครับซึ่งมีความกดดันจากชุมนุมชุมชุมนุมคนไทย

และที่สำคัญนะครับเขาก็มีใครอะแชร์แมนประธานชมรมที่ไหนอีกอะ

เออนี่ไปถึงทรัมป์แล้วอะ ไปถึงทรัมป์แล้วก็บอกว่าเออ
ว่าจะเร่งรัดทางในอำเภอเขาก็บอกแหม่มันต้องระมัดระวัง
การลงไปปฏิบัติหน้าที่อย่างนั้นสิบห้าวันแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ก็หวังว่าและผมพูดทุกวันครับหลังเนี่ยผมพูดมาสามวันติดกันแล้ว
โดยท้ายรายการคือหวังว่าเราไม่ได้ชีวิตเขาอย่างน้อยเอาร่างกายเข้ามาก็ดี
แต่ในขณะเดียวกันก็เข้าใจแล้วครับว่าความน่ากลัวของสถานที่คนไม่เคยไปก็
เขาก็มากดดันว่าอย่างนี้เอาทางเจ้าหน้าที่ไทยไปวันสองวัน
ที่จริงเนี่ยสภาพภูมิศาสตร์เนี่ยภูมิประเทศนะฮะของอเมริกากับของไทยไม่เหมือนกันนะครับ
ของเขามันกว้างใหญ่แล้วก็อันตรายอาจจะเป็นเรื่องจริงเลยครับ
คือเขาก็บอกว่าเขามีการประชุมกับหน่วยกู้ภัยแล้วก็ทีมผู้เชี่ยวชาญต่างๆเยอะมากทุกวันนะคะ
เพื่อที่จะหาวิธีหาโอกาสไปกู้ซากรถขึ้นมาให้ได้
เขาก็ณตอนนี้ยังไม่ได้มีกำหนดวันที่แน่นอน
ว่าจะ ปฏิบัติภารกิจกู้วันไหน
เขาบอกว่าถ้ารู้เมื่อไหร่เขาจะบอกอันนี้คือสิ่งที่เขาตอบเรามาได้แค่นี้
ก็ฝากกันไว้ต่อไปก็รอดูกันต่อไปคาดหวังเหมือนกัน

วันมันก็นานเกินไปจริงพูดง่ายครึ่งเดือนแล้วอะค่ะ
ก็คาดหวังว่าจะสามารถนำรถนี้แล้วก็ร่างขึ้นมาได้ในเร็ววัน
คุณผู้ชมวันนี้เราตีแสกหน้ากันแบบรวมๆแต่ก็แหมเราก็ตีทหารนอกแถวไปเยอะเหมือนกัน
อย่างที่บอกต้องฝากไว้เพราะว่ายิ่งคนมีอำนาจยิ่งต้องอยู่ในระเบียบวินัย
ต้องอยู่ในอำนาจอย่างถูกต้อง
เป็นการดีแล้วที่เราเห็นไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือทหาร
ถูกดำเนินคดีถูกจับตัวแบบนี้แต่จะเป็นการดีกว่านี้
ถ้ามีมาตรฐานในการดำเนินการที่มันเข้มงวดจริงจังแล้วก็มีมาตรฐาน

และต้องเยอะด้วย หมายความว่าต้องลงหนักด้วย
ใช่ฝากไว้เท่านี้ละกันนะคะ
ครับผม ครับ วันนี้หมดเวลาของชูวิทย์ ตีแสกหน้าแล้ว
พบกันใหม่สัปดาห์หน้าลาไปก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ